อันนี้ไปดูเลขแห่งความหวังกันหน่อยค่ะ

ที่แรกที่จะพาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
นี่ค่ะชาวบ้านเข้าไปร่วมพิธีบวงสวง

พร้อมกับพิธีเบิกเนธรูปปั้นกุมารนักบุญสมหวังนะคะ
ที่วัดทุ่งสวนอำเภอเมืองกำแพงเพชร

แล้วที่สำคัญเนี่ยนอกจากจะบวงสวงแล้ว

พอจุดประทัดปุ๊บโฟกัสไปที่อะไรคะ

เลขหางประทัดถูกต้องแล้วค่ะนะคะ
สุดท้ายนะคะชาวบ้านบอกว่านี่แหละจะได้
นี่แหละจะโดนและนี่แหละคือความหวังนั่นแหละค่ะ
หน้าจอคุณผู้ชมนะคะ อืม อ่านะคะ
สำหรับทีนี้ที่มาของรูปปั้นกุมารนักบุญสมหวังเนี่ยเขาบอกว่า
ถูกยกให้เป็นสิทธิ์หลวงปู่เสือวาจาศิษย์ใช่ไหม
สร้างขึ้นมาจากคำบอกเล่าของร่างทรง
ครูบาเทพประธานพรปู่ฤษีตาไฟ
ชาวบ้านก็เลยไปขอกันนะฮะทีนี้

ใช่ไหมแล้วใส่โจงกระเบนแดงโอ้โหศักดิ์สิทธิ์ครั้งทีเดียว

วัดโคศิตามรามอำเภอสังคบุรีจังหวัดชายนาฏครับ
มีชาวบ้านจำนวนมากเลยไปกราบศักระ
สรีระสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยของหลวงพ่อกวยชุติณทะโร
อดีตเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นพระเกจิชื่อดัง
มีชื่อเสียงด้านวัตถุมงคลเมตตามหานิยมเมตตาบารมี
ให้โชคลาภแก่ผู้ที่ไปกราบไหว้ครับ
ทุกคนเนี่ยจะนำของไปทำบุญถวายมีสองอย่าง
ขนมจีนน้ำยาอันนี้อาหารจานโปรดของหลวงพ่อเขาแหละ

อีกอย่างคือต้องเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มโปรดปรานของหลวงพ่อเขา
ในแต่ละวันเนี่ยจะมีคนนำสองอย่างนี้ไปถวายกันเยอะนะ

เปิดดูใต้ฝานิดนึงว่ามันเลขอะไร

แล้วก็มีคนทำแบบนี้ถูกมาแล้วนักต่อนักทีเดียว

ต่างจากที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

ที่ไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา

นางสาวกรยาปาซิริอายุหกสิบเจ็ดปีเธอเป็นชาวกรุงเทพมหานคร
ก็จะนำไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลใหญ่กันต่อไป
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเธอเคยถูกลอตเตอรี่มาแล้วหลายงวดนะ
จึงมีความศรัทธาพ่อปู่พญานาคาราชเป็นอย่างมากนะครับ
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมที่จะพาไปนะครับ
กันให้ดีจำกันให้แม่นจดกันให้ไวนะคะ
พาไปที่วัดเชียงทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่นี่เขามีนี่ค่ะจัดพิธีทำบุญรำลึกการเสียชีวิต
รบรอบ ห้าสิบ ปีของคุณมิตรชัยบัญชานะคะ อดีตพระเอกชื่อดังที่เสียชีวิต
ขณะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินซีทอง
ตกจากบันไดเชือกเฮลิคอปเตอร์ที่ความสูงสามร้อยเมตร
เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ
แล้วปรากฏว่าหลังจากที่เสร็จพิธีแล้ว
เขาก็มีการจุดประทัดใช่ไหมคะ ครับ
เขาเพ่งไปที่เลขหางประทัดอีกแล้วนะคะชาวบ้านนี่นี่
แล้วก็นี่ด้วยในกระถางทูบแบบนี้นะคะ
จุดที่บอกว่าต้องโฟกัสเพ่งกันให้แม่นนะ

ย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ